ตอนที่หนึ่ง เด็กชายแตงกวยยิ้มละไม
เรื่องเล่าประวัติของนายกำพลวัชรพล
เดิมชื่อเด็กชายแตงกวยยิ้มละมัย
ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนิพนธ์
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
ที่บ้านหลังวัดดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน

เด็กชายแตงกวยเป็นบุตรของนายหลีและนางทองเพียร
ด้วยความยากจนจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียนหนังสือในโรงเรียน
เด็กชายแตงกวยจึงต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน
เช่น ทำสวน รับจ้างแจวเรือจ้างตั้งแต่เด็กๆ
เด็กชายแตงกวยเป็นเด็กขยันไม่เคยเกี่ยงงาน
ใครใช้ใครจ้างให้ทำอะไรก็ทำ
จึงเรียนได้แค่ประถมสี่โรงเรียนวัดดอนไก่ดี
ต่อมามีอาชีพเป็นเด็กท้ายเรือเม
แล้วเลื่อนฐานะเป็นนายท้ายเรือวิ่งในคลองภาษีเจริญ
เมื่อเด็กชายแตงกวยเติบโตขึ้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นนายนิพนธ์ยิ้มละไม
ไปเป็นทหารเรือจนได้ยศจ่าโท
เมื่อปลดประจำการได้มาอาศัยอยู่กับลุงจอมในห้องเช่าเล็กๆที่กรุงเทพ
ทุกวันนายนิพนธ์ยิ้มละมัยจะช่วยลุงจอมเหลาทางมะพร้าวขาย
ให้ซื้อไปเสียบหมูสะเต๊ะ และยังรับจ้างถีบสามล้อรับส่งคนอีกด้วย
ในหมู่เพื่อนฝูงสามล้อด้วยกัน ทุกคนจะรู้ดีว่า ลุงจอมเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์
อ่านวันละหลายฉบับ อ่านแล้วก็นำข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆที่ถีบสามล้อด้วยกันฟัง
ลุงจอมได้รับฉายาว่าหิวข่าวมากกว่าหิวข้าว
ลุงจอมจึงเป็นผู้จุดประกายให้นายนิพนธ์ยิ้มละไมชื่นชอบข่าวตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเรื่องราวของนายกำพลวัชรพลผู้ซึ่งได้รับเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ตอนต่อไปเมื่อนายกำพลวัชรพลได้เข้าสู่วงการหนังสือพิมพ์จะเป็นอย่างไร
ติดตามชมวันพรุ่งนี้ ข่าวภาพ สู่เสียงอ่างทอง
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ